ไปกันต่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นความคืบหน้านะคะ
ถ้ายังจำกันได้กรณีเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครของเรา

คือไอ้รุดเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าแชทลวงสาว
กักขังดวงเหนียวค่ะ
แก่ความตายถ้ายังจำกันได้เหตุการณ์นี้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดความคืบหน้าวันนี้นะคะตำรวจที่สน.บางยี่ขันก็มีการควบคุมตัว
นายรุธนะคะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีหรือว่านายธนเดชแก้วช่วง
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในการแชทลวงหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีมากักขังหน่วงเหนี่ยว
ทารุณกรรมจนถึงแก่ความตายที่บ้านเช่าในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่

ทีนี้วันนี้ค่ะได้มีการนำตัวไปฝากขังศาลตลิ่งชันนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนมีการคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากมีพฤติกรรมที่รุนแรงเป็นภัยต่อสังคม
แล้วก็อาจจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
โดยช่วงที่กำลังคุมตัวขึ้นรถนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามกับนายรุธผู้ต้องหานะคะ
ว่าต้องการอะไรหรืออยากจะบอกอะไรขอโทษสังคมคนตายหรือไม่
ตัวผู้ต้องหาเองก็ไม่ตอบคำถามใดๆนะคะ

ก็ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนแล้วก็เดินขึ้นรถไปอะค่ะ
ทีนี้ภายหลังจากที่นำตัวขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ตัวผู้ต้องหาเองก็ถือว่าอยู่ในอาการเครียดอยู่
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายรุธดูหน่อยค่ะ
นักข่าวก็พยายามตะโกนถามรุ๊ดอยากพูดอะไรไหมพี่
เขาก็ไม่ตอบนะก็เดินขึ้นรถผู้ต้องขังไปเลยนะครับ

ทีนี้ตัวนายรุธเองผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านของตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ได้จับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
พร้อมกับได้ช่วยเหลือหญิงวัย สามสิบเอ็ด ปีอีกรายที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอก
ซึ่งเป็นเหยื่อที่เดินทางมาจากจังหวัดลำพูน
เพื่อมาเจอกับผู้ต้องหาในพื้นที่พัทธลุง
คือเขาเดินทางมาจากลำพูนเพื่อมาพัทธลุง
แล้วก็ถูกพาไปกักขังในห้องพักทำร้ายร่างกายอยู่นานนับเดือน
ด้านของพันตำรวจเอกจารุวัฒน์นะคะ
ผู้กำกับการสนบางยี่ขันก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุทำร้ายหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี

ในพื้นที่ย่านบางกอกน้อยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคาดว่านะคะอาจจะมีอาการเมายา
เนื่องจากเสพยาเสพติดมาก่อนที่จะก่อเหตุ
จึงได้มีการสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนนะคะมีการขยายผล
เพราะเชื่อว่าเหยื่อที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ยังจะมีอีกหลายรายที่ถูกผู้ต้องหารายนี้ค่ะ
ทำร้ายร่างกายหรือว่าหลอกมากักขังหน่วงเหนียว
อย่างไรก็ตามนะคะใครที่ตกเป็นเหยื่อหรืออาจจะมีเบาะแสอะไรก็ตามแต่
หรือว่ามีข้อมูลใกล้เคียงสามารถแจ้งตำรวจทางกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางกันได้ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะมีการประสานข้อมูลเพื่อที่จะดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป
จากการเช็คประวัติของผู้ต้องหารายนี้
เคยต้องคดียาเสพติดนะคะเมื่อปี สองพัน
และฆ่าผู้อื่นเมื่อปี สองพัน
ก็จะมีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายกันต่อไป
เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนมีประวัติเสพยาเสพติด
แล้วก็เสพยาบ้าเนี่ยวันละสิบเม็ดเลย

ถ้ามีผู้เสียหายเพิ่มเติมเคยเจอผู้ชายคนนี้
ล่อลวงไปทำร้ายร่างกายก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมได้นะครับ